มาดูบรรยากาศการเมืองกันหน่อย

คึกคักเริ่มมีคนลงพื้นที่

ไม่ได้เป็นการหาเสียงเป็นการลงไปพบปากประชาชน
ไม่ได้สิคอสชเขายังไม่ประกาศให้หาเสียงไง คำถามคือคนหนึ่งทำได้
แล้วที่เหลือทำได้ไหมล่ะ เออ นั่นน่ะ สิก็จะได้เห็นบรรยากาศคึกคักหลายพื้นที่นะไปดูกันนะคะว่ามีที่ไหนกันบ้างคือวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะนำทีมพรรคพลังประชาชาติไทยขึ้นเหนือไปเลยอะค่ะส่วนอีกพรรคหนึ่งนะคะพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันก่อนเนี่ยเขามีการเลือกหัวหน้าพรรคกันนะ ค่ะ ครับ อืม
เวชชาชีวะออกมายืนยันบอกว่าจะไม่ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์หากไม่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคค่ะ เริ่มมีเสื้อทีมมีสี
แบบนะประจำพงประจำพักก็มากันแล้ว อย่างวันนี้พักเพื่อไทยเขาก็มีการเลือกหัวหน้าพักนะ อ่า

ส่วนที่เห็นนี้นะคะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยก็ยังคงต้องเดินหน้าพบปากกับสมาชิกอีกหลายจังหวัดนะ

แล้วก็ย้ำกับผู้สมัครส่วนตัวนะคะว่าอยู่เฉยไม่ได้

หากแพ้ก็ไม่ออกจากพรรค

ขณะที่เมื่อวานนี้พรรครวมพลังประชาชาติไทยค่ะ
เดินคารวะแผ่นดินวันที่สามไปที่ย่านเยาวราช
คือเดินเท้าจากวงเวียนโอเดียนนะคะ
ถึงวัดไตรมิตรวราราม ก็มีเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เมื่อมีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านขบวน
แล้วก็ตระโกนต่อว่านายสุเทพเทือกสุบัน
แล้วก็พักด้วยคำหยาบคายอะค่ะ เนี่ย อืม

จากนั้นมีการโต้เถียงกันถึงแนวคิดทางการเมือง
มีการต่อว่าต่อขานนะคะว่าพักนี้สนับสนุนการรัฐประหาร
ทำให้ตำรวจเองก็รีบมาจับตัวชายคนนี้ออกไป
ส่วนวันนี้นะคะหลังจากพักการเดินในกรุงเทพก็จะไปเดินที่อำเภอแม่สอด

ที่วันจันทร์จะกลับมาเดินในกรุงเทพมหานครอีกรอบ
ที่บริเวณแถวสีลมนะคะ

ผู้ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งสสจากทั่วประเทศ
แล้วก็รับสมัครสมาชิกพักด้วย
บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าอะค่ะ
อย่างนายนัทพัฒน์ อักฮาร์ดนะคะ
น้องชายของนางสาวกมลเกตอักฮาร์

เพราะเห็นว่าผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่เนี่ยยัง
ไม่การันตีว่าประเทศไทยจะไม่มีรัฐประหารนะ เราจะได้เห็นนักการเมืองหน้าใหม่ๆเพิ่ม ขึ้นด้วยนะสำหรับการเลือกตั้ง ครั้งนี้อื มอืม อืม ค่ะ ดีดีดีอยากให้มันมีตัวเลือกมากขึ้นหน่อย นะให้มีคนแบบรุ่นใหม่มาทำงาน